เข้าสู่เดือนที่ร้อนที่สุดของปีแล้วก็รับมือกันดีดื่มน้ำเยอะ
เรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นเรื่องที่ควรกังวลแม้ว่าบ้านเราจะมีวัคซีนแล้วก็ตามทีนะคะ
แต่อย่าลืมนะเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบถ้วนทุกคน
วันนี้หน้ากากเจลล้างมือการล้างมือบ่อยรวมไปถึงแอลกอฮอล์ทั้งหลาย
ยังคงต้องอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกัน
เพราะว่าเมษายนเรามีเทศกาลสงกรานปีนี้อาจจะได้เดินทางกลับบ้าน
ได้เจอคนที่เรารักนั่นแหละค่ะหลายคนก็เลยกังวล
แต่นั่นแหละปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้เจอหน้ากันไปเป็นปีแล้วนะคะ
วันนี้ไปกอดกันเจอกันแต่ยังไงก็ตามกาดก็ยังตกไม่ได้อยู่ดี
อ่านข่าวเจอเห็นบอกว่าที่ฝรั่งเศสค่ะกลับไปล็อกดาวน์อีกรอบแล้ว
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า จำนวนสูงมากขึ้น
เขาก็เลยเริ่มมีความกังวลว่าเอ๊ะนี่ละลอกไหนนะเนี่ยเป็นละลอกใหม่อีกแล้วหรือเปล่า
ดาวน์เลยค่ะหนึ่งเดือนเต็มๆมองประเทศเขาแล้วก็ต้องย้อนกลับมามองประเทศเราเหมือนกัน
ไม่ว่าจะยังไงทุกคนยังต้องดูแลตัวเองอย่างแข็งแกร่งที่สุดอยู่ดี
มาถึงฮาวทูรักวันนี้ค่ะเรื่องของสภาวะของหัวใจ
คือวันนี้พี่อ้อยเห็นคำถามปั๊บแล้วยิ้มเลยอะ ลองมาติดตามแล้วกันว่าทำไมถึงยิ้มกับคำถามของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะวันนี้เรื่องที่หนูอยากปรึกษาพี่อ้อยเป็นเรื่องที่หนูหาทางออกไม่ได้มาสักพักแล้ว
อาจจะเป็นเหมือนเรื่องเล็กน้อยแต่พี่อ้อยช่วยฟังหนูหน่อยนะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหนูคบกับแฟนช่วงที่คบกันได้ปีกว่าหนูตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเขา
และด้วยความที่หนูเนี่ยชอบแมวมากๆวันๆดูแต่คลิปแมวค่ะขอเข้าไปคาเฟ่แมวบ่อย
สำหรับหนู หนูรักและดูแลแมวตัวนี้เหมือนลูกคนหนึ่งเลย
หลังจากนั้นผ่านมาสองปีเราเลิกกันค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยแอบไปมีอะไรกับเพื่อนของเพื่อนหนู
ทำใจไม่ได้เลยค่ะก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเขาไป แล้วก็ย้ายออกมา
แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่หนูย้ายออกมาอยู่ที่หอพักหนูอะเอาแมวออกมาด้วยไม่ได้
ก็เลยตกลงไว้ว่างั้นฉันขอฝากแมวไว้ที่เธอก่อนแล้วกันนะ
พอหมดสัญญาห้องหกเดือนหนูจะไปย้ายหอพักที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงแมวได้
วันนั้นหนูจะมารับแมวกลับไปเขาก็โอเคตามนี้นะคะ
หลังจากที่เลิกกันไปจนตอนนี้ผ่านมาสามเดือนละเขามีแฟนใหม่ค่ะ
ทำไมมีแฟนใหม่เร็วจังเลยเนาะโอ้โหคบกันมาตั้งสองปีอะค่ะ
ก็มีการอัปเดตไอจีแมวของหนูบ้างเป็นบางครั้ง
แต่หนูสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมาดูไม่ค่อยสดใสเหมือนเดิมนะ
แมวผอมลงหนูก็เป็นห่วงแมวของหนูมาก
แต่สิ่งที่หนูโกรธมากๆคือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเวลาเล่นกับแมวเล่นแรงมาก
แรกที่เห็นคือทั้งตกใจทั้งโกรธ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เล่นแรงขึ้นเรื่อย
ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกนะคะพี่อ้อยแต่หนูเห็นแล้วหนูไม่ตลกด้วย
พยายามบอกแฟนเก่าหลายครั้งนะว่าเธอ แมวเนี่ยอย่าไปเล่นกับมันแรงๆได้ไหม
เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรแมวสบายดีไม่ต้องห่วง
สุดท้ายค่ะหนูตัดสินใจทิ้งเงินมัดจำห้องเช่าและไปเช่าหอพักที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้
หลังจากทำเรื่องย้ายห้องใหม่แล้วเรียบร้อยก็ติดต่อแฟนเก่าไปเพื่อขอแมวคืน
แต่เขาบอกว่าแฟนใหม่เขาไม่ยอมยกให้เลิกแล้วเลิกกันไปเพราะแมวก็เป็นเงินที่ผู้ชายซื้อ
หนูฟังแล้วเสียใจมากค่ะพี่เพราะว่าหนูเลี้ยงแมวตัวนี้เหมือนเป็นลูกของหนู
ทุกวันหนูไม่เคยสบายใจกับเรื่องนี้เลยมันเป็นปัญหาที่ฝังใจหนูมาตลอด
เรื่องนี้ควรจะจัดการยังไงดีคะพี่อ้อย
เออนะน้องคะไม่มีเรื่องไหนเล็กไปนะถ้ามันทำร้ายหัวใจน้องได้
อกหักแต่เราก็ยังรักแมวนี่นาแมวของใครใครก็รักค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะพี่ว่าลองค่อยคุยกันดีกับแฟนของเราก่อนนะคะ
บอกว่าเธอเราเลี้ยงมาแต่เล็กนะเราก็รักขอคืนได้ไหมอะ
อย่างน้อยมันเป็นสัญลักษณ์ของเธอเธอมีแฟนใหม่ไปแล้ว
ขอแค่แมวที่มันเป็นอดีตสัญลักษณ์ความรักของเราได้ไหม

คือแม้ในใจน้องอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ตามนะคะ
แต่อย่างน้อยเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีพละกำลังมากในการช่วยดึงแมวกลับมาให้เราได้
อนเขาไว้นี่ไงเธอเขาก็ได้เธอไปเป็นแฟนแล้วว่า
เราขอน้องแมวกลับมาเลี้ยงต่อได้ไหมเป็นตัวแทนความทรงจำระหว่างเรา
ฉันขอแค่นี้แหละเนาะอย่าใจร้ายกับฉันนักเลย
อีกอย่างเขาเป็นแฟนใหม่เขาคงไม่อยากเก็บแมวของแฟนเก่าอย่างเราเอาไว้เลี้ยงหรอก
ถ้าเขารักแมวเธอก็หาแมวให้เขาสักตัวสิเป็นของขวัญระหว่างเธอกับเขา
แมวอะตรอมใจได้นะคนที่เคยเจอทุกวันอยู่ๆหายไป
ก็คงจะหงอยๆอะค่ะนะคะค่อยๆใช้เวลาค่อยๆพูดใช้ศิลปะการสื่อสาร
หรือถ้าเธอไปคุยกับแฟนใหม่ไม่ถนัดขอเบอร์เราได้ไหมเดี๋ยวเราคุยให้
น้องก็คุยใสเลยค่ะแบบเรามาดีนะแล้วก็เธอ ขอโทษนะที่ต้องโทรมา
ที่บ้านเรารักแมวตัวนี้มากเลยเราอะคุยกับแฟนเก่าว่าขอฝากไว้ก่อน
แต่ตอนนี้คุณแม่ของเราให้มารับกลับจะได้เล่นกับแมวที่ท่านรักอีกครั้ง
ก็ต้องอ้างแม่กันไปค่ะในบางครั้งนะคะซึ่งเอาจริงนะเขาไม่มีสิทธิ์อะไรด้วยซ้ำอะค่ะ
แต่ทำไมเขายังทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้เราก็น่าจะอ้างแม่ได้เหมือนกัน
แต่ละนี่จะเหมือนพี่อ้อยยุให้โกหกหรือเปล่าเนี่ยแต่บางทีมันก็จำเป็นนะคะ
ยินดีกับความรักของเธอด้วยนะเราน่ะแค่แฟนเก่าแล้วเธอเป็นแฟนใหม่
จะเก็บแมวของแฟนเก่าอย่างเราเอาไว้ทำไมเธอก็ไปหาสัญลักษณ์ความรักของเธอ
กับแฟนของเธอไม่ดีกว่าเหรอเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นแมวอะเลี้ยงแมวไปอะ
คิดถึงแต่หน้าฉันไม่รู้ด้วยนะนี่หยอดหยอดค่ะทีเล่นแต่เอาจริง
ลองค่อยเจรจาดูก่อน ระหว่างการเจรจาก็ลองค่อยๆมองหาอะไรก็ตาม
ที่พอจะยืนยันว่าอันนี้แมวของเรารูปเอ่ยคลิปเอ่ยหาเก็บไว้ค่ะ
เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อการอ้อนกันดีแล้วไม่ได้
คือเท่าที่เคยเจอมานะคะส่วนใหญ่นะคนที่เป็นแฟนใหม่อะ
เขาไม่ค่อยอยากได้อะไรที่เป็นของของแฟนเก่าหรือมีของของแฟนเก่าหลงเหลือในบ้านหรอก
แฟนใหม่จะรู้สึกว่านี่ทำไมเธอยังเก็บอดีตเอาไว้
แปลกดีไงคะถึงได้บอกว่าทำไมเธอถึงอยากเก็บแมวที่ฉันเลี้ยงกับแฟนเก่าเอาไว้นะ
ถ้าเธอยังเลี้ยงแมวอยู่แบบนี้ฉันกับแฟนเก่าอะก็คงต้องมีเรื่องให้คุยกัน
ไม่รู้สิคุยกันไปคุยกันมาฉันอาจจะยังตัดใจไม่ได้ก็ได้นะ
ใครจะรู้ว่าความผูกพันครั้งเก่าจะกลับมา
ก็เลยไม่แน่ใจจริงว่าเธอยังอยากเลี้ยงแมวของแฟนเก่าไว้จริงหรือ
โอ้โหนี่แบบยกทุกอย่างมาหมดแล้วเลยนะคะผู้ชายอะเรายกให้เธอ
แต่แมวขอกลับมาเถอะนะสิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งของค่ะ
จะเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้แมวมีชีวิตและจิตใจ
เขาเลือกคนที่เขาก็อยากอยู่ด้วยเช่นกันนะคะต่อให้แมวผู้ชายเป็นคนซื้อ
แล้วเขาก็ไม่อยากได้สิ่งที่ผู้ชายเขาจะซื้อให้เขาบ้างหรือ
เนี่ยของของคนอื่นเลยนะหรือถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะ
มันเป็นเงินของผู้ชายฉันเอาเงินไปจ่ายให้ก็ได้นะนะคะ
ถ้าคุยแล้วเขาก็ยังไม่หือไม่อือ ขั้นต่อไป
พี่อยากให้น้องไปขอเยี่ยมแมวบ่อยไปเจอ
ไปคุยเอาอาหารไปให้ไปจนเขาเริ่มรู้สึกว่าจะเข้าไปยุ่ง
ในชีวิตเขาทำไมอะค่ะก็แค่ขอแมวคืนไงทนคิดถึงไม่ไหวจริง
ก็เลยต้องไปหาทุกวันทำทีละขั้นนะคะ
กดดันเบายิ้มใสแต่น้องเนี่ยอาจจะต้องใช้พลังเยอะหน่อยนะ
เพราะคนกลางของเราดูไม่ค่อยหนักแน่นอะไรเลย
แล้วก็ดูเข้าใจอะไรยากด้วยพี่ว่าถ้าเรากล่อมแฟนเก่าของเราได้
แล้วให้เขาไปกล่อมแฟนใหม่ของเขาอาจจะได้ผลก็ได้นะคะ
ของของแฟนเก่ามีไว้ก็แสลงใจคืนให้จบไปดีกว่า
แค่คนกลางต้องเข้าใจสิ่งที่เราขอ
และเขาน่าจะมีผลที่สุดกับแฟนใหม่ที่ค่อนข้างดูเอาแต่ใจ
และไม่ได้ว่านะคะดูไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่เนอะ
ยึดของคนอื่นไปง่ายจะใจดีพอจะเลี้ยงสัตว์หรือเปล่า
พี่ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยอะมารยาทสังคมยังไม่ค่อยมีเลย
ค่อยใช้เวลานะคะแล้วก็อย่าหายหน้าหายตาไปนานนัก
เดี๋ยวแมวที่เรารักเนี่ยจะไปคุ้นหน้าคนอื่น
แผนที่สาม หาบุคคลที่สามเข้าไปช่วยทวงค่ะ คุณพ่อหรือคุณแม่
ของเราที่เรากล่าวอ้างขอความช่วยเหลือได้ไหม คุณพ่อคุณแม่คะไปรับแมวกับหนูหน่อยสิ
นี่นะพี่คิดถึงขั้นไปขอให้ตำรวจช่วยเลยนะ
ผู้ชายน่ะยกให้แต่แมวน่ะเอามาคือเอาใจช่วยน้องอะค่ะ
ก็เป็นคนรักสัตว์เลี้ยงคนหนึ่งเหมือนกันนะคะไม่ว่าผลจะเป็นยังไง
ช่วยส่งข่าวด้วยนะแต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วเขาก็ยังดึงดัน
ใจ อยากเลี้ยงใช่ไหมอะเลี้ยงเขาให้ดีๆละกันสุดมือสอยก็ต้องปล่อยวางค่ะ
แต่ก่อนจะปล่อยอยากให้น้องพยายามถึงที่สุดก่อน
เห็นไหมคะว่าพี่อ้อยก็เป็นทุกอย่างให้น้องเหมือนกันนะ
ตั้งแต่ตอบปัญหาความรักยันทวงแมวเลยล่ะค่ะมีอะไรฝากคำถามไว้ได้เสมอนะคะ
ในการช่วยทวงแมวจากแฟนใหม่ของเขา
แบบไทยรัฐออนไลน์ก็ฟังได้ไทยรัฐพอดแคสต์ทาง Podbean
อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่ง คนที่มีแฟนโลกส่วนตัวสูงสูง
ดูแลหัวใจและร่างกายตัวเองดีๆสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ